สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับแม่คุณผู้ชมครับ อารมณ์แบบนี้นะฮะ
เพราะว่าสไตล์ทิศเป้ เอาใหม่ไหมฮะ
เอาใหม่นะครับ ห้าสี่สามสองสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ เอาแล้วให้พอดี
โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องมีให้ได้ลีลาแบบนี้สบาย
สไตล์ทิศเป้มาแล้วครับสีสันข่าวเช้าวันนี้นะครับ
วันพุธแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เคยเห็นการปอกจำปาดะไหมฮะจำปาดะทางใต้เรานะฮะ
ปอกยังไงเด็ดยังไงนะครับเชิญชมได้เลยครับ
มาแล้วครับทิดเป้มาแล้วครับ
นี่คือเทคนิคในการปอกเจ้าจำปาดะขั้นเทพไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม
เอาน้ำมันพืชมาทามือเพื่อกันไม่ยางจำปาดะติดมือครับ
แล้วก็เอามีดเจาะตรงปลายขั้ว ค่อยๆกรีดเปลือกจำปาดะรอบ
แล้วก็หมุนไปหมุนไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงเปลือกออก
ก็จะได้จำปาดะไปทานแบบสบายๆแล้วครับคุณผู้ชม
เมื่อมนุษย์ตัวน้อยค้นพบกระจกครั้งแรก
ก็ตกตะลึงพึงเพื่อนแหละครับว่ามีใครหน้าเหมือนตัวเองอยู่อีกคนหรือเปล่า
ค่อยแอบค่อยดูว่ามีใครอยู่ข้างหลังไหม
กระจกนี้จะดีไหมเอ่ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แต่ทำไมไม่เห็นใครหายไปไหนกันหมด
ขอดูใหม่อีกนิด ไม่เห็นเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูงงค่ะหนูงง
ช่วงนี้เขารณรงค์เรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เจ้านายผมก็เลยไม่ตัดต้นไม้
คริสต์มาสที่จะถึงปีนี้ผมต้องแต่งแบบนี้ทั้งคืนละครับ
เจ้านายไม่อยู่บ้านดูมวยดีกว่า
อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาสนุกสนานดุเดือดจริงๆเมียว หิวหรือยังครับคุณผู้ชมครับหิวแล้วก็ไปดูเครื่องทำกับข้าวอัตโนมัติ
เหยาะเกลือนิดเหยาะน้ำตาลหน่อย แล้วก็ปิดฝา
นี่คือผู้ช่วยในการทำกับข้าวอย่างดีครับผม
ตั้งเวลาไว้พอสุกฝาก็เปิด
แล้วก็เทอาหารลงไปเอาน้ำมันออกแล้วก็ลุยกันใหม่
ช่างยอดเยี่ยมดีแท้
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ